สุดสัปดาห์นี้แล้วนะคะสำหรับเทศกาลตรุษจีน
พอตรุษจีนเขาก็มีความเชื่อว่าการสวมใส่เสื้อผ้าใหม่
โดยเฉพาะเสื้อผ้าที่มีสีแดงจะช่วยทำให้การเริ่มต้นปีใหม่
เป็นปีที่มีความเป็นสิริมงคลมีความเจริญก้าวหน้า
จีนชอบพอตุจีนก็ต้องมีการเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่ใช้ของใหม่
อย่างคนเขมรเองเขาก็เชื่อว่าถ้าเกิดเปลี่ยนสารเจ้าใหม่จะค้าขายดีขึ้น
อ๋อก็เป็นความเชื่อนะคะแต่ว่าในปีนี้ที่นครราชศรีมา
บรรยากาศการซื้อขายเสื้อผ้าใหม่ไม่ค่อยคึกคักเท่าไหร่นะคะ
บอกว่ายอดตกจากปีที่แล้วร้อยละยี่สิบส่วนที่จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ
การซื้อขายของไปไหว้โดยเฉพาะของไหว้สมัยนิยม
บรรยากาศการซื้อขายของไปไหว้เจ้าก่อนวันจ่ายในเทศกาลตรุษจีนปีนี้ที่เชียงใหม่
พบว่าลูกหลานคนจีนรุ่นใหม่ พากันไปซื้อของไหว้เจ้า ประเภทเทคโนโลยีร่วมสมัยกันมากขึ้นค่ะ
นายนิทพิสิทธิ์ชัยวิจิตรนะคะอายุ ยี่สิบห้า ปีเป็นเจ้าของร้านขายของไหว้เจ้าในตลาดวโรรสบอกว่า
ตรุษจีนปีนี้ลูกหลานคนไทยเชื้อสายจีนรุ่นใหม่มักซื้อของร่วมสมัยโดยเฉพาะทีวีจอแบน
ลูกหลานจะซื้อเพื่อที่จะนำไปเผาให้บรรพบุรุษที่ล่วงลับไปแล้ว ถือว่าเป็นสินค้าที่ขายดีแตกต่างกว่าปีที่ผ่านมานะคะ
ส่วนของไหว้เจ้าอื่นเช่นกระดาษเงินกระดาษทองบ้านรถยนต์ตอนนี้ถือว่ายังพอขายได้ค่ะ
อีกหนึ่งจุดค่ะที่นครราชสีมาที่บริเวณซอยตรอกจันทร์เป็นแหล่งรวมร้านค้าจำหน่ายเสื้อผ้าตามเทศกาลต่างๆ
ขณะนี้แต่ละร้านนำเสื้อผ้าสำหรับสวมใส่ในช่วงเทศกาลตรุษจีนมาวางจำหน่ายเต็มร้าน แต่ยังมีประชาชนทยอยไปเลือกซื้อบางตาค่ะ
นายพิทยาธรใหญ่สมพงศ์เจ้าของร้านค้าแห่งหนึ่งในซอยตรอกจันทร์
บอกว่าปีนี้ชุดที่ได้รับความนิยมยังคงเป็นโทนสีแดง
แต่ก็มีสีขาวและสีดำที่ปากลายดิ้นทองเข้ามาเสริม
แต่ชุดที่ได้รับความนิยมมากช่วงนี้คือชุดอาตีและอาหมวยของเด็กเล็ก
อายุไม่เกินสามขวบนะคะเพราะคุณพ่อคุณแม่ซื้อไว้ให้เด็กๆใส่
เพื่อที่จะรับซองอั่งเปาค่ะ ขณะนี้เริ่มมีลูกค้าที่มาจากหน่วยงานต่างๆ
ภาครัฐและก็ภาคเอกชนสั่งเสื้อครั้งละ ยี่สิบถึงห้าสิบ ตัว
เพื่อนำไปสวมใส่ในหน่วยงานทำให้บรรยากาศเริ่มคึกคักขึ้นมาบ้างนะคะ
แต่ว่าภาพโดยรวมเมื่อเปรียบเทียบกับปีที่แล้วถือว่าซบเศร้า
เพราะเฉลี่ยยอดตกไปร้อยละยี่สิบค่ะ